คนหนึ่งเห็นเครื่องดื่มชูกำลังของเพื่อนวางอยู่แล้วเพื่อนไม่ยอมดื่ม
ก็เลยถามว่าเอามาจากไหนเนี่ยเครื่องดื่มชูกำลังอันนี้
เพื่อนบอกว่ามีเพื่อนส่งต่อต่อต่อกันมาให้อีกที
พร้อมกับเงินอีกหนึ่งร้อยบาทที่มาก็แปลกแล้วใช่ไหมคะ
แต่เขาบอกว่างั้นไม่เป็นไรเพื่อนไม่ดื่มไม่เป็นไรเขาดื่มเอง
พอดื่มเข้าไปปุ๊บคุณผู้ชมคะผ่านไปสักสองสามชั่วโมง
เขามีอาการหน้ามืดลิ้นแข็งตัวชาเกือบตาย
ต้องเรียกรถพยาบาลมารับนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
มันมีอะไรอยู่ในเครื่องดื่มชูกำลังนี้
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดร้านขายสินค้าปลีกส่งนะคะ
ในอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนายจำลองหรือในบอลอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นลูกจ้างของร้านที่เป็นคนดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเข้าไป
ดื่มไปตอนตีห้าครึ่งเมื่อวานนี้
ผ่านไปสามชั่วโมงในบอลเริ่มมีอาการหน้ามืดนะคะ
ต้องดมยาดมนะคะดมยามอง
แขนขาชา ลิ้นแข็ง
เริ่มมีอาการแปลกไม่ไหวเนี่ยเพื่อนมาพัด
เรียกรถพยาบาลมารับค่ะ ก็ต้องไปโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายอาการปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามีอะไรอยู่ในนั้น
แต่ในบอลให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ก่อนค่ะ
บอกว่าคือตอนไปทำงานเนี่ยเห็นเครื่องดื่มชูกำลังของในเอ็ม
เพื่อนรุ่นน้องวางอยู่ ก็ถามว่าไปเอามาจากไหน
เอ็มบอกว่ามีคนฝากต่อต่อต่อกันมา
พร้อมกับเงินอีกหนึ่งร้อยบาท มีผู้หญิงที่ชอบเขาฝากมา
แต่ไอ้เงินร้อยหนึ่งเนี่ยคนถือขวดเขาเอาไปแล้ว
เอ็มไม่ดื่ม บอลเลยดื่มเอง
แต่บอลบอกว่าก่อนดื่มมันเป็นอย่างนี้ค่ะก็เขย่า
มันมีฟองอากาศฟู้ออกมาทางฝาขวดก็ไม่ได้เอกใจอะไร
คือบอลบอกผมก็ง่วงอยากจะดื่มให้มันตื่นหน่อย

ก็คือฝาไม่ได้เปิดไม่ได้อะไรก็เสร็จปุ๊บก็กินไปอึกหนึ่งกินไปอึก
เสร็จปุ๊บก็อุทานมาเลยว่าเฮ้ยทำไม
กลิ่นมันแปลกทำไมกลิ่นมันแปลกปุ๊บก็
ดกตามอีกตามอีกปุ๊บก็หมดสักพักหนึ่งอีกครึ่งชั่วโมงอาการมา

ในบอลสงสัยว่ามีการฉีดสารเสพติดเข้าไปในขวดหรือเปล่า
เพราะพอไปดูที่ฝาขวดมีรูเข็มอยู่หนึ่งรูที่ฝานะคะนี่นะคะ ครับ
สงสัยว่าคู่อริของในเอ็มแอบฉีดสารเสพติดเข้าไปหรือเปล่า

บอล ดื่ม บอลเลยซวย บอลดื่ม แทน

บอกว่าเปล่าเลยผมไม่เคยทะเลาะอะไรกับใครไม่ได้มีคู่อลิ

ที่ผ่านมาเคยเช่าบ้านอยู่
แล้วพี่คนนึงเขาก็ยังติดเงินผมอยู่แล้วก็คู่อลิอะไรไม่มีนะ
ฟังเสียงเอ็มดูนะคะ ที่ผ่านมาผมก็ไม่มีปัญหากับใคร แล้วก็ผมไปถามแม่ค้าดูแล้วว่าเขาบอกว่าเป็นผู้ชายฝากของมาให้
ก็รอพี่ผมออกมาจากโรงพยาบาลก็คือจะดำเนินคดี เราเลยไปถามแม่ค้าใกล้ร้านของในบอล

มีผู้ชายผอมสูงใส่หน้ากากอนามัย
เดินถือถุงใส่เงินกับเครื่องดื่มชูกำลัง
มาหาและฝากถุงไว้ให้เอ็ม
ฝากไว้ให้เอ็มโดยเฉพาะเลยนะคะ
แต่คนที่เอามาฝากให้เขาบอกว่า
มีแฟนคลับสาวฝากมาให้ดื่มเลยนะ

พอในเอ็มเดินผ่านมาไปทำงานก็เลยหยิบถุงให้

ถ้าถามว่าจำได้ไหมคนมาฝากอะนะ
จำได้แต่ไม่ได้รู้จักไม่รู้ว่าเป็นใคร
ที่ไม่เอกใจก็เพราะว่าก็คนมาฝาก
ซื้อของเอาของมาฝากอะไรบ่อยแวะเวียนกันมา
อะไรแบบนี้ค่ะก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ล่าสุดโรงพยาบาลตรวจสอบแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีเฉลยแล้วค่ะว่าในเครื่องดื่มชูกำลังนี้
มีอะไร มียาเสพติดจริงด้วย ครับ

อยู่ในขวดเครื่องดื่มชูกำลัง

นั่นสิฮะจะเกี่ยวไหมกับไอ้รูที่ถูกเจาะเอาไว้
แล้วใครเอามาฝากให้เอ็ม แล้วเอ็มรู้เรื่องหรือเปล่าว่ามันมียาเสพติดอยู่ในนั้นนั่นสิครับ
เดี๋ยวขยายผลต่อเพิ่มเติมนะคะ
คือพรุ่งนี้หลังจากออกจากโรงพยาบาลบอลกับเอ็มบอกว่า
เดี๋ยวจะไปแจ้งความทั้งคู่เลยไปแจ้งความที่สพเมืองอ่างทอง
เพื่อตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ